เอาไปดูความทุกข์ของคุณแม่รายหนึ่งที่โคราชนะฮะ
ลูกพาลูกอายุเพียงขวบเศษไปฉีดวัคซีน
พอกลับมาแขนขาลีบเดินไม่ได้
หมอบอกว่าประคบร้อนเดี๋ยวมันก็หาย
ผ่านมาเป็นปีคุณผู้ชมประคบยังไงก็ไม่หาย

หวั่นว่าลูกชายจะเป็นคนพิการ
ก็เลยออกมาร้องทุกข์ให้รับผิดชอบกันหน่อย
นางรุ้งราวัลแยกโคกสูง

จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็นี่ฮะไปร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าว
หลังจากที่ลูกชายชื่อว่าเด็กชายธนเดช
แยกโคกสูงหรือว่าน้องนายอายุหนึ่งขวบแปดเดือน
ฉีดวัคซีนเขาเรียกว่าวัคซีนรวมนะฮะ
เป็นการป้องกันบัตรทยักษ์ตับอักเสบคอตีบไอกรนคือหมดเลยนะ ฮะ ใช่ไหม เด็กก็ จะให้ฉีดแบบนี้ใช่ไหมครับ นะพอตอนอายุเจ็ดเดือนเศษนะฮะก็ไปฉีดมา คือ ฉีดตามวัยอะเขาจะ มีบังคับฉีดแบบนี้อยู่ แล้วค่ะ
ไปที่สถานพยาบาลแห่งหนึ่งแต่พอกลับบ้านไม่กี่วัน
ทำไมมันมีก้อนเนื้อแข็งเกิดขึ้นที่บริเวณรอยที่ถูกฉีด

หมอก็บอกว่าเอาน้ำอุ่นประคบเดี๋ยวมันก็หาย
จนกระทั่งผ่านไปหลายเดือนอาการก็ไม่ดีขึ้นคุณผู้ชม
แต่กลับหนักกว่าเดิมคือขาขวาของลูกเนี่ย
เริ่มลีบเล็กอ่อนแรงลงเห็นไหมว่าขาขวามันเล็กกว่าขาซ้าย
อ่อนแรงลงนะฮะไม่สามารถจะยืนหรือว่าจะประคองตัวเองได้
นั่งก็ไม่ได้แต่พอลองให้หัดยืนหรือนั่ง
เด็กก็จะร้องด้วยความเจ็บปวดค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้ก่อนฉีดเนี่ย
ก็ปกตินะพยายามประคองน้องยืนน้องก็ยืนได้บ้าง
ไม่เจ็บขานะฮะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเด็กจริงแล้ว
น้องคนนี้เป็นเด็กแข็งแรงแต่หลังจากฉีดวัคซีนมา
เริ่มมีอาการผิดปกติร่างกายไม่พัฒนา
ไม่เจริญเติบโตเหมือนเด็กทั่วไป
พอผ่านมาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลตัวเมืองในโคราช

ก็เลยคาดว่าอาจจะติดเชื้อในกระดูกหรือเปล่า
ก็ได้เพียงแค่ยาฆ่าเชื้อมาทานดูอาการกันต่อไป
ตลอดเวลาผ่านมาหนึ่งปีคุณผู้ชมพาลูกไปหาตรงนั้นตรงนี้
ไปรักษาหมดเงินไปนับไม่ถ้วนเป็นหนี้เป็นสิน
ก็ไม่หายขาก็ยังรีบอยู่
ออกมาวอนผ่านสื่อนะฮะสามารถที่จะทำยังไงได้บ้าง
อยากจะให้รักษาลูกชายให้ไปช่วยหน่อย
เพราะเกรงว่าอนาคตอาจจะกลายเป็นคนพิการหรือเปล่า
ทุกวันนี้เสียใจมากเห็นลูกตกอยู่ในสภาพแบบนี้

เห็นไหมขาขวามันรีบอะเดินเลยอะอืมนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ